จริงๆสำหรับผมเนี่ยโลมาสิบสี่ตัวเนี่ยมันช่วยทำให้ผมเห็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น
ถ้าสิบสี่ตัวเนี่ยรัฐยังไม่เดือดร้อนเนี่ยมันต้องให้ลดลงไปขนาดไหน
นะพี่ถึงจะเดือดร้อนน่ะ
โลมาสิบสี่ตัวที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันคือโลมาอิรวดี
ซึ่งพอเราพูดคำว่าโรงพยาบาลอิรวดีเฉยๆเนี่ยคนก็จะพบว่ามันมีอยู่ทั่วไป
แต่ว่า สิบสี่ ตัวเนี้ยมันต่างไปเพราะมันอยู่ในทะเลสาบปิด
ฉะนั้นการตายของมันแต่ละตัวมันมีผลสูงกว่าที่อื่น
ชุดนี้พอเขาเข้ามาซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเลยห้าร้อยปีมาแล้วนะ
เอาแล้วโลมามันไม่มีแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้น
เวลามันจะหาเหยื่อเนี่ยมันก็ต้องหาเหยื่อที่มันกินได้เหยื่อที่กินได้ง่ายคือเหยื่อที่ป่วย
งั้นการกินสัตว์เหล่านั้นมันควบคุมยังไง สมมติมันเริ่มมีโรคบางอย่าง
ซึ่งเกิดจากการปนเปื้อนในน้ำที่พวกเราทำกันทั้งหลายแล้วพอปลาตัวนี้มันป่วย
ปุ๊บมันก็จะหลบหนีผู้ล่าไม่ค่อยได้
การกินปลาตัวนี้มันทำไงครับก็คือหยุดวัฏจักรของการแพร่เชื้อ
แล้วมันก็เป็นวิทยาศาสตร์สุด ฉะนั้นแทนที่มันจะระบาดก็ถูกระงับ
สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านชาวประมงเขาทำประมงในทะเลสาบเดิมเนี่ย
มันจะเป็นปลาที่ไม่ได้ใหญ่มันก็เลยไม่ได้มีปัญหามาก
แต่มันดันมามีปัญหาเพราะการพัฒนาของเรา
ตัวที่ร้ายที่สุดก็คือการเอาปลาบึกมาปล่อย
แล้วเราคงทราบว่าจริงแล้วมันมาจากแม่น้ำโขงด้วยซ้ำไป
ด้วยความคิดที่หวังดีอะฮะก็นำมามาปล่อยในทะเลสาบสงขลา
พอเดี๋ยวนี้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นแล้ว
ไซส์ของมันใหญ่เท่ากันเลยมันมันกระทบกับโลมา
คนที่มาปล่อยก็ไม่ได้นึกไงว่าทะเลสาบสงขลามันมีโลมา
พอห้าปีผ่านไปปีห้าศูนย์ตั้งแต่นั้นมานะครับ
เพราะว่าปลามันเริ่มโตชาวประมงก็เริ่มจับได้
ชาวมงก็ต้องใช้อวนที่ใหญ่เพราะเราจะจับปลาหมึกตัวใหญ่
อวนมันก็ใหญ่ขึ้นมันก็เลยเป็นอวนไซส์เดียวกับที่จะจับโลมาได้นั่นเอง
ที่เขาตีไว้เนี่ยครับตัวที่เสียชีวิตโดยคาดว่าน่าจะติดอวนเนี่ย

ช่วงความผิดพลาดอันนี้นะครับที่ทำให้โลมาประสบปัญหาเยอะสุด

จริงๆสำหรับผมเนี่ยโลมาสิบสี่ตัวเนี่ย
มันช่วยทำให้ผมเห็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น
ถ้าสิบสี่ตัวเนี่ยรัฐยังไม่เดือดร้อนเนี่ย
มันต้องให้ลดลงไปขนาดไหนนะพี่ถึงจะเดือดร้อน
ถ้าทุกคนตื่นตัวตั้งแต่แรกปัญหานี้มันอาจจะมันต้องแก้ไปได้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าเราอาจจะต้องการคนที่แม่งอยู่ในจุดที่สูงสุดจริงๆ
ก็มันเป็นเรื่องโหวตใช่ไหม

โชคร้ายที่โลมามันโหวตไม่ได้